มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เขาก็รีบมารับพอรับไปปุ๊บ
ก็ทุกคนก็เดินเข้าบ้านเราเข้าคนสุดท้าย
เราก็ต้องปิดประตูรั้วใช่ไหมคะ

คือเรามาก่อนยมทูตแป๊บเดียว
แบบฉิวเฉียดมากอะปิดประตูไปท่านยมทูตยืนนอกรั้ว
คือถ้าถ้าตอนนั้นคุณมาช้าไปแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยไปแล้ว

เรายิ้มเลยนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรามาก่อนอะ
แล้วเราก็บอกเพื่อนให้เอาทูบมาขัดประตูไว้
กว่าเราจะทำอะไรเสร็จเราก็ ค่อยเปิดประตูนี้ได้

หลังจากนั้นเราก็ ดูดูให้พ่อเขา
แต่คืออันนี้เราดูจุดที่เป็นหมอเทพอะนะ
เขาก็เป็นเขาก็เปลี่ยนมานอนข้างล่างเขาก็เขาก็ยอมเปลี่ยน
ไปบอกเอานี้ไปก่อนจนกว่าร่างกายจะแข็งแรง

อากูอะบอกว่าคนนี้เคยโกงความตายแล้ว
พ่อเพื่อนเขาโกงโดยพิธีแบบจีน

ใช่แล้วเราเราก็เลยถามเขาว่าโกงมาครั้งนึงแล้วเหรอ
เขาบอกใช่กงแบบพิธีแบบจีน
คือเราต้องการเช็คว่ามันใช่จริงอย่างนี้

เขาก็บอกว่าใช่แล้วก็บอกอ่าอย่างนี้
เราก็เลยพูดพูดดังแต่คือเรารู้ยมทูตฟังอยู่
เอ่ออาป๊า พ่อเพื่อนอะนะ
ว่าอาป๊าป๊ายังมีมีบุญอะไรที่ยังทำไม่เสร็จนะ
เราพยายามส่งซิกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นแค่คุยแค่เรานะ

แล้วเจ๊ก็บอกอ๋อมีมีซื้อที่ดิน

ใช่แต่ว่ายังผ่อนไม่หมด

อ๋อเจ๊อาเจ๊ซื้อที่ดินใช่ไหมอย่างนี้

พออันนี้เสร็จปุ๊บยมทูตท่านก็หายเลย
พอท่านได้ยินว่า ว่าอ่าต่อไปนี้เป็นสองพันแล้วเจ๊ก็อ๋อโอเค

พ่อก็จะชอบหกล้มหงายหงายหลังเงี้ยหงายหลัง

ไม่ได้ เออมันคราวนี้เสร็จเราก็มองพอมองไปอะ วิญญาณอะเกาะ
เกาะแบบเอาขาติดกับหลังอย่างนี้เลยวิญญาณผู้หญิงผู้หญิงท้อง ผู้หญิงท้อง
ด้วยเกาะใคร เกาะพ่อเพื่อน เกาะ ใช่ เกาะทำไมอะ ก็เราอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงหกล้มไงคุณธรรมดาทำไม
หลังล้มหลังนึกออกไหม เราเราเป็นความสงสัย เออเออ
มันน้ำหนักคนที่ ถ่วง อ๋อเหมือนแบบ
พอเราเห็นปุ๊บเราก็ บ้านเขาเนอะคุณเราจะเอาอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับ
เขามีหมดอะ เขามีสังฆทานมีพระไตรมีคือเขาซื้อติดบ้าน

เราก็บอกว่าเราขอผ้าไตได้ไหมเขาก็วิ่งขึ้นไปเอาลงมาให้เราเราก็ปัด
เราก็เอาผ้าไตปัดหลัง วิญญาณก็ไม่เกาะเรา
แต่คุณต้องเอารีบเอาผ้าไตผืนนี้ไปถวายพระแล้วให้ท่านห่มนะ
ใช่แต่ไม่ใช่คุณจะช่วยทุกคนได้หมดนะ
อย่างที่คุณบอกว่ามันอยู่ที่บุญที่กรรมด้วย
มีคนมาขอให้คุณช่วย แต่คุณบอกว่าช่วยไม่ได้แล้ว
เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดวัน เหตุการณ์นั้นเป็นไงฮะ ใช่
คือคนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลเขาก็พามาบอกว่า
นี่คือเขาอยากเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะตายเมื่อไหร่
แต่คือเขาอยากสร้างบุญคืออยากให้เราบอกว่า
เขาควรไปทำบุญอะไรบุญอะไรอย่างนี้
หรือว่าเขาติดกรรมอะไรแล้วควรจะไปทำอะไร

คราวนี้พอพอเปิ้ลมองเขาแล้วเหมือนที่เปิ้ลบอกอะ
เปิ้ลวัดบุญอย่างเงี้ยเปิ้ลบอกหมดเวลาแล้ว

คือบุญอะไรที่จะมาทำเพื่อยื้อชีวิตคุณมันไม่มี

ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นทุกคนก็แบบ

เราก็เห็นเขามาเป็นแบบดวงวิญญาณ

เราก็จำคนนี้ที่วันนั้นเราบอกไปนี่
เราก็บอกว่าบอกพี่มีอะไรคะบอก
เขาอะด้วยความว่าเขาเครียดมากอะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจากที่เราทักหรือเปล่าหรืออะไร

คุณหนุ่มบ้านก็ยังไม่ยังผ่อนไม่หมด
อย่างนี้ลูกก็ยังเรียนหนังสืออยู่

จนสรุปเขาไม่ได้ทำอะไรเลย

ให้ให้เขาได้คุยกับญาติ

แล้วเขาก็สงสารดวงวิญญาณเนี้ย

แล้วก็ญาติคนนี้ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องบ้านให้แล้วจะดูแลลูกให้อย่างนี้

แต่เห็นบอกคุณสื่อกับเขาด้วยเหรอ?

ใช่ถ้าอันนี้วิญญาณเขาขอร้องเราเราก็เลยทำ

เชื่อไหมครับเรื่องราวที่ทางคุณเปิ้ลเขาทำแบบนี้ที่คุณเห็นว่าคุณเชื่อไหม

เพราะ ว่า นั่งสมาธิเห็นเห็นในเรื่องพวกแบบนี้ด้วยอะค่ะ ทำไม อะ
แล้วเชื่อในเรื่องเวรกรรมอะค่ะมีจริง
เห็นบอกมีอีกเรื่องหนึ่งคุณไปเคยเตือนน้องคนหนึ่งชื่อว่าเดีย
เตือนเรื่องราวของการที่จะเสียชีวิตสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ได้ฟังคำเตือน แล้วเขาก็ไม่รอด

น้องคนนี้เป็นน้องที่อยู่ในหมู่บ้าน
แล้ววันหนึ่งภาพมันขึ้นกลางอากาศเป็นภาพอนาคตนะนะว่าน้องคนนี้ จะต้องเสียชีวิตด้วยรถมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ

เป็นเหมือนภาพภาพเคลื่อนไหว วีดีโออ่า เหมือนดูทีวีเลย

รู้ว่าเขาเสียชีวิตยังไงตรงไหนรู้หมด
เราก็จับแค่ว่าเขาเสียชีวิตเพราะมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ
ถ้าเราไม่ไปแตะมอเตอร์ไซค์สีแดงดำก็จบ

ใช่เราก็บอกเขาก็หนีมาได้ปีนึง
คือทุกคนบอกทุกคนเลยอันนี้บอกเด็กในหมู่บ้านบอกเฮียบอกใคร

จนปีที่สาม วันนั้นก็เหตุการณ์อย่างนี้อีกแล้ว
หมอกมาอีกแล้ว ไม่เคลื่อนไหว

ใช่เราถามเลยว่า วันนี้ใคร

ถาม กูอะเรา ถามว่าวันนี้ใคร ทำกู เออ
แล้วเขาก็ขึ้นรูปหน้าเดีย หน้าน้องคนนี้
เราก็ ไม่หรอกเราว่าถ้าน้องไม่แตะมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ ยังไงก็ ไม่มีเออเรามั่นใจ ก็เราเตือนไปแล้ว
มากอะ พอเราขึ้นไปนอนปุ๊บมีมีเพื่อนมาหาเขาแล้วเพื่อนจากข้างนอกหมู่บ้านซึ่งซึ่งคนในหมู่บ้านไม่เคยเห็น ขับมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ ปรากฏว่า อืม มารับ อ้าวแล้วเขาไปทำไมในเมื่อก็นั่นสีแดงดำ มันมืดไงคะแล้วเขาคงคงคงแบบ

ใช่เพราะมันสามปีแล้ว
มันเราไม่ได้ย้ำเขาทุกวันทุกวันทุกวัน

ใช่แล้วเขาก็เขาก็เลยจากคนนั่ง

เขาบอกเขาเป็นคนขับเองเพราะเขาขับแข็ง

ก็ฝนตกแล้วเขาก็เอามืออย่างนี้

กระโหลกกระโหลกเปิดเลย

คุณวันวันที่เกิดเหตุตรงนั้นน่ะนะ
เขาอะยังส่งเพื่อนเขาไปโรงพยาบาลนะคุณ

เรียกรถแท็กซี่เอาเพื่อนส่งโรงพยาบาล จริง ใช่คือ เขาเขาไม่รู้สึกตัวเขาไม่รู้ตัว แท็กซี่อะพอไปไปที่ไปที่โรงพยาบาล ฮะ คือแล้วเรียกแท็กซี่ยังไง ทั้ง ทั้งที่ตายไปแล้วอะนะ

ค่ารถนึกออกไหมคะรอนานก็ไม่มี เข้าไปเลยเข้าไปห้องที่ที่ที่เขาเรียกอะไรห้องฉุกเฉิน ฉุกเฉิน
ไม่เห็นเดียแต่เห็นคนป่วยเขาบอกเนี่ยคนที่มากับคนนี้ ก็ไม่มีใครเห็น
แล้วจ่ายมีใครจ่ายค่าแท็กซี่ ไม่มี อ่าแล้วรู้ได้ไงว่าเดียพาไปอะ
ก็คนแท็กซี่บอก บอกว่ามีคนพาคนเจ็บมา ใช่ลักษณะเป็นอย่างนี้
คือเดียเป็นผู้ชายผู้หญิง แล้วเขาได้กลับไปดูที่จุดเกิดเหตุไหมว่าเดียนอนตายอยู่นั่นน่ะแท็กซี่อะ ผู้ชาย
กลับค่ะ เขาก็ไม่ช็อกเหรออ้าวตายคนตายมาเรียกรถเขา
เขาก็ ก็ไม่รู้ทำไงอย่างเงี้ยก็ทุกทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านรู้ว่าเดียไปส่งเพื่อนว่าเพื่อนคนนี้รอดเพราะว่าเดียไปส่งก็จากแท็กซี่นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าตอนที่เดียเสียชีวิตวิญญาณของเขาก็ยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด
ไม่ค่ะเขา เขาก็มีลูกมีลูกเล็กๆสองคนแล้วก็แล้วก็มีมีภรรยา แล้วก็คือเขาจะรักภรรยาเขามากรักรักแฟนเขามากอย่างนี้ ทำไมอะอืม อืม
ก็ไปไหนก็จะตามคือเราจะเห็นเลยนะแฟนเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงงานอย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งตาม
แต่สุดท้ายเห็นบอกว่ามีลูกชายเขาไปถ่ายรูปติดตัว พ่อเข้ามาคือ เดียเนี่ยแหละ ใช่ ใช่
ใช่ถ่ายรูปเล่นในบ้านค่ะ ถ่ายรูปลูกเขาถ่ายรูปเล่นคราวนี้ก็ไปติด ยังไงฮะเออ
เขาก็เอารูปให้เราดูเรามาสะกิดรูปหนึ่งว่า อันนี้บอกไม่ถูกพอขยายปุ๊บเป็นหน้าเดียว
เราก็บอกบอกแฟนเขาว่าไม่ได้ละเดี๋ยวนานไปดวงวิญญาณอยู่นานมันพลังไม่มีหนึ่ง
แล้วก็ คือถ้าเขาถ้าเขายังห่วงอย่างนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นจิตที่ติดอะ
มันก็ไปไปก็ไปก็ไม่สบายอะบอกเราต้องเราต้องให้เขาพักแล้ว ก็ให้ให้แฟนเขาเอาผ้าไตรไปถวาย
แล้วหลังจากนั้นก็ ไม่เจออีกเลย ไม่มี
ผมถามหน่อยสิกรณีที่คุณบอกว่าคุณได้กลิ่นตัวคนก็รู้แล้วคนนั้นจะตายนี่มันเรื่องจริงเหรอ

ทำไมกลิ่นตัวคนที่จะตายมันจะมีกลิ่นที่มันพิ

คุณต้องได้กลิ่นเฉพาะของคุณเองถูกไหม อืมมัน
มันแต่ก่อนนี้มันเราจะอะมันเป็นพัฒนาการนึกออกไหมแต่ก่อนเราไม่ได้นั่งสมาธิมันก็มันก็ ก็เห็นเห็นคุยไม่ได้ ผ่านไป
พอเสร็จก็ได้กลิ่นผ่านคนนี้คนนี้ได้กลิ่นคนนี้คนนี้เสียชีวิต
พอมานั่งสมาธิแล้วมันเห็นแล้วอะคือมันเห็นดวงวิญญาณเห็นอะไรเห็นอะไรจะเกิดกับคนนี้คนนี้

คุณบอกคุณจะเหลือเวลาอีกแค่สามปีเนี่ยนะ
แล้วคุณพูดอย่างนี้แล้วพี่คุณเพื่อนคุณที่นั่งอยู่ก็ไม่ตกใจกัน

มีความรู้สึกว่าการตายมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ

ต่างจะแย่งกันที่ว่าใครจะไปก่อนไปหลัง
ทุกวันนี้ยังแซวกันพี่น้องว่าใครตายก่อนได้เป็นผีรุ่นพี่

ถ้าเป็นอะไรคุณมดดำก็เอาไปไม่ได้

ก็รู้ถ้ามันสละทุกวันแล้วเกิดมันยังไม่ตายล่ะ

เราเอาเท่าที่เรามีสิ

คือคุณหาได้หาเงินได้ทำงานได้เพื่อคนข้างหลังได้
แต่คือใจเราต้องไม่ยึดอยู่ตรงนั้น
แต่คุณต้องไม่ไปยึดว่าอันนี้ของฉันอันนี้ของฉัน
เปิ้ลแล้ววันนี้อากูตัวเขียวอยู่ตรงไหน

ถ้าถ้าภาษาสมาธินะเขาเรียกว่าผู้รู้
เราเราไม่รู้นะว่านี่คือคนคนที่เขาปฏิบัติสมาธิเขาถามเรา
เขาบอกเราว่าคือเราได้ผู้รู้

ให้ประกาศให้คนรู้กันว่ามันมีเรื่องของการโกงความตายอยู่
มันอาจจะเป็นเรื่องดูเหนือธรรมชาติ
กลัวคนที่เขาดูอยู่แล้วเขาไม่ เชื่อเขาจะด่าเราไหม ด่า คือ
คือเรื่องอจินไตถ้าไม่ได้ใครไม่ได้สัมผัสคนนั้นย่อมไม่เชื่อ
อจินตามันเป็นเรื่องที่ที่อธิบายไม่ได้
สุดท้ายจริงห้าสิบเอ็ดที่คุณบอก ตายไหม
คุณจะตายเนี่ย จะโกงความตายไหม

ไม่โกงถ้าต้องตายจริงๆผอม

ก็ถือว่าเป็นโบนัสจากพระ
เป็นโบนัสจากพระไม่ใช่เป็นการที่หนีความตายหรือโกงความตาย

แต่สิ่งหนึ่ง เออความตายมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลย
ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อม มันก็น่าจะแบบว่า
เป็นการเตรียมตัวตายได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง
เรื่องนี้จริงไม่จริงมันอยู่ที่ท่านผู้ชมว่า
เขาเล่าเรื่องหรือเป็นเรื่องจริง
วันนี้ขอบคุณนะครับป้าเปิ้ลขอบคุณครับ

บางเรื่องที่เขาบอกว่ามีแต่ในหนัง
ใครจะเชื่อว่ามันก็มีจริง
แต่มันก็ยังถือว่าพิสูจน์กันไม่ได้จริงนะว่ามันเป็นการโกงหรือเปล่า

แต่ถ้าคุณจะตายผมจะต้องหาทางทุกอย่างเพื่อโกงความตาย

เราเชื่อว่าบางคนก็มีประสบการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้
มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับมูไนท์เราฮะ
ส่งมาตาม เฟซบุ๊ก แฟนเพจของมูไนท์ได้เลย

ครับผมเอาละครับวันนี้เรื่องราวที่นำเสนอไป
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้ผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่
และอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหมู่ขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่กับมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่